ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้โดยสารกับคนขับรถแท็กซี่
ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นระยะแล้วเดี๋ยวนี้

เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผู้โดยสารเขาก็ถ่ายไว้
บางทีเนี่ยแท็กซี่เขาก็รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเนี่ยนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้แท็กซี่ไม่น่าจะรู้ตัวนะคะ
มีสองคลิปด้วยกันเอามาดูคลิปแรกกันก่อนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถแท็กซี่ทิ้งผู้โดยสารกลางทาง
กลางทางไม่เท่าไหร่ทิ้งในช่วงฝนตก

โดยอ้างว่าน้องลงตรงนี้เถอะ

ทิ้งแบบนี้เลย เอออย่างนั้นเลยเหรอคะ
ไปฟังเหตุการณ์ทั้งหมดเขาถ่ายคลิปไว้ได้นะคะสำหรับผู้โดยสารค่ะ
ไปตรงนี้แค่ตรงนี้เองแล้วเดี๋ยวพี่ก็ออกมาทางเดิมเนี่ย ที่จอดไงผมกำลังหาที่จอด โอ้โห เพราะว่าพันหนึ่งอะผมผมตกลงกับเขาพันหนึ่งแค่นั้น นั่นแหละนั่นแหละมันมันไม่มีอะไรก็มันมันก็จะเสียผม
พี่จะรับทำไมล่ะ พี่ต้องเห็นใจ เห็นใจผมบ้างสิครับ
หนูเรียกขึ้นมาแล้วพี่ไม่ไปเนี่ย เข้าใจผมเข้าใจ โอ้โหแล้วดูฝนตกถ้าฝนไม่ตกหนูจะลงตรงไหนก็ได้เนี่ยพี่
คุณผู้ชมว่าใครต้องเห็นใจใครคะ เออจะเห็นใจใครดีคะ
เหมาเอาไว้พันนึงถ้าผมไม่ไปผมเสียนะ

แล้วหนูจะลงยังไงล่ะคะฝนตกหนักขนาดนี้

และผู้หญิงคนนี้ไม่มีร่มผู้โดยสารไม่มีร่ม
จะไปยืนรอตรงไหนเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ย้ำนะว่า
มีรถแท็กซี่ตรงนี้มันผ่านเยอะแยะ
รอแป๊บเดียวก็เจอบอกแบบนี้นะคะ
นี่เป็นคลิปที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊กนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างที่รถแท็กซี่เขาขึ้นรถแท็กซี่
ซึ่งตอนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักดูจากในภาพเลยนะ
คนขับแท็กซี่บอกให้ผู้โดยสารลงกลางทาง

เพราะตัวเองต้องไปรับผู้โดยสารอีกคน
ที่ตกลงเรื่องราคากันไว้แล้ว หนึ่งพัน บาท ค่ะ

ทั้งที่ฝนตกเขาขอร้องยังไงว่าฝนตก
หนูไม่มีร่มนะพี่หนูลงไปหนูก็เปียก

และหลังจากนั้นก็มีการต่อรองกัน
ผู้โดยสารก็ขอร้องให้หารถคันใหม่ให้ก่อนได้ไหม
ให้ได้คันใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะลงแล้วหนูจะไปขึ้น
เพราะหนูไม่มีร่ม หรือเขาก็บอกไปอีกหน่อยได้ไหม
คือให้มันมีที่ที่มันหลบฝนได้ไง
เขาบอกเขาให้ยูเทิร์นให้เขาหน่อยนิดเดียวก็ไม่ได้

พอถูกโพสต์แล้วก็มีคนดูแล้วก็มีคนแชร์ออกไป
มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้าง
ถึงความไม่เหมาะสมในพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่รายนี้

แล้วก็ถึงกรมการขนส่งทางบกอย่างรวดเร็ว
เขาก็ตรวจสอบให้พบว่าแท็กซี่หมายเลขทะเบียน
คือในคลิปนี้นะคะเขาก็มีภาพนิ่งโพสต์ไว้ด้วย

เลขทะเบียนททหารหอหีบ แปดห้าแปดสี่ กรุงเทพสีชมพู น้ำเงิน ค่ะ
ของสหกรณ์ไทยแท็กซี่ไทยเจริญแท็กซี่จำกัดนะคะ
ซึ่งจากการกระทำของคนขับรถแท็กซี่
คันนี้ถือว่ามีความผิดนะคะตามมาตราห้าสิบเจ็ดนะคะ
ก็คือพาผู้โดยสารไปทอดทิ้งระหว่างทาง

เบื้องต้นตอนนี้อยู่ระหว่างประสานคนขับรถแท็กซี่
มารายงานตัวและดำเนินการต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งคลิปเท่านั้นวันนี้มีสองคลิปนะคะ

ระหว่างคนขับรถผู้โดยสารกับแท็กซี่ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นหนึ่งคลิปนะมาดูอีกหนึ่งคลิปอันนี้
เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ผู้โดยสารขึ้นไปบนรถแล้ว
แล้วแท็กซี่เปิดวิทยุดัง
ผู้โดยสารก็เลยบอกว่าพี่เบาหน่อยได้ไหมนิดเดียว
นิดเดียวเนี่ยนะเขาในคลิปเขาบอกแบบนี้นะ
แต่เขาจะมีการพูดคุยระหว่างกันว่าอย่างไรบ้าง
แท็กซี่ตอบว่าอย่างไรไปดูคลิปกันนะคะ
ไม่หนูแค่บอกพี่ให้เบาวิทยุเฉยๆอะค่ะ ครับได้หมดแหละครับ ได้
เป็นขี้ข้านะครับ หนูไม่ได้ว่าพี่เป็นขี้ข้าถ้าพี่ไม่ไปพี่จอดข้าง
จะไปอยู่แต่น้องก็โอ้ยอย่างงี้น้องก็เออไม่เป็นไรครับออกซ้าย ได้ค่ะจอดข้างทางเลยได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ ไปต่อด้วยกันไม่ได้ มันคงต้องแยกทางกันตรงนี้นะคะ ฟังแล้ว เออก็คือ
ผู้โดยสารคนนี้เขาขึ้นรถไปนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
เขาก็ขอร้องให้คนขับรถแท็กซี่ลดระดับเสียงเพลงลงหน่อย
เพราะว่าเสียงเพลงมันดังเกินไปมันดังมากมันดังมาก
แต่คำตอบที่ได้รับกลับมาจากคนขับรถแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็คือ
ได้ครับผมเป็นขี้ข้าอยู่แล้ว
ก็เหน็บนิดนึง อ่านิดนึงนิดนึงผู้โดยสารก็พยายามอธิบายนะ
จากในคลิปหนึ่งเราก็ได้ยินนะคะบอกไม่ได้ มีเจตนาว่าพี่เนี่ยเป็นขี้ข้านะ ค่ะ
แต่สรุปคนขับรถแท็กซี่เขาก็ยังแสดงอาการไม่พอใจนะคะคลิป
คลิปนี้ถ่ายแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ
เป็นเรื่องของหลานสาวของตัวเองที่ไปเจอ
ประสบการณ์ที่ไม่ดีกับแท็กซี่มานี่นะคะ
ก็คือการเปิดเพลงเสียงดังแล้ว
สนใจเมื่อผู้โดยสารบอกให้จอดนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าถ้าพี่ไม่ไปหนูลงตรงนี้ก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วแท็กซี่เขาก็ตอบกลับมาว่า
ไม่ผมไปผมไปยังไม่ถึงที่หมาย
ไม่จอดไม่ ยอมให้ลงด้วย เออค่ะ
และแท็กซี่คันนี้ก็ยังมีการด่าตลอดทางด้วยนะคะ
ขณะที่ป้ายด้านหน้ารถไม่ระบุชื่อคนขับ

สังเกตรอบด้านไปหมดนะเขาก็ไปเจอเนี่ย
ป้ายด้านหน้ามุมด้านซ้ายเวลาเรานั่งรถแท็กซี่จะเห็นนะ

ไม่มีการระบุชื่อคนขับด้วยไม่รู้จะแจ้งยังไง
กรณีนี้ได้ส่งเรื่องร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ

ซึ่งทีมข่าวก็ได้ประสานสายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ไปด้วย
ทราบว่าแท็กซี่ก็คือหมายเลขทะเบียน
ททหารหอหีบ แปดสี่สามสอง เป็นสีชมพู
คาดสีน้ำเงิน เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นของอีกหนึ่งสหกรณ์นะ อีกแล้ว
แต่ว่าคันนี้เป็นของอีกหนึ่งสหกรณ์คือสหกรณ์พรพัฒนาแท็กซี่
และตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อคนขับได้เลยนะคะ
เรื่องนี้นะคะย้ำเลขทะเบียนให้หน่อยก็แล้วกันนะคะ
ใครที่ขึ้นแต่อาจจะไม่เจอพี่คนขับรถแท็กซี่

เหตุการณ์แรกก็คือทิ้งกลางสายฝน
หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบแปดห้าแปดสี่กรุงเทพ
ส่วนอีกหนึ่งคันที่มีการต่อกลับผู้โดยสาร
ว่าเป็นขี้ค่าทำได้อยู่แล้ว
ก็คือหมายเลขทะเบียนททหารหอหีบแปดสี่สามสองกรุงเทพเหมือนกัน

อาชีพบริการนะคะก็คงจะต้องพยายามที่จะควบคุมอารมณ์นิดนึง